แล้วก็เสียงเพราะแล้วก็เรื่องราวดี
ของเนื้อหาเพลงต่างของอาจารย์ไข่นะคะ
กับนักร้องวงนี้เลยนะเพื่อชีวิตที่หลายคนคิดถึงค่ะ
สีย้อนเงาสีสันตะลุงเท่
อาจารย์ไข่บอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องการนำตัวตนที่ถูกลืมกลับมาอีกครั้ง
นั่นก็คือลุงเท่งลากเง่าวัฒนธรรมปากใต้แผ่นดินเกิดนั่นเองนะคะ
ซึ่งพอศิลปินเพลงเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่
เชิญชวนแฟนเพลงให้มาร่วมสนุกในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ยังได้โชว์พลังเสียงเป็นการเรียกน้ำย่อยให้เราได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ มาจากดินแดนดามกว้างมาหาความรักมาคน งาม แค่ อยากให้เจ้าร่ำรู้เพียงอยากให้
ก็จะมีกิจกรรมสอง สองช่วงในภาคกลางวัน
ก็จะมีการเวิร์กช็อปเป็นครอบครัวดนตรีมาริวาน่า

ก็จะมีของโมเลน่าเต็มที่กับเพลง

จัดกันที่ศิลปสถานภูมิปาร์ค
ไร่หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี

ไปติดตามกันได้นะคะคอนเสิร์ตดีทั้งนั้นเลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งวงก็เห็นหน้าแล้วอาจจะงงกันหน่อยนะ
คุ้นหน้าเลยเพราะว่าห่อหน้ามาขนาดนี้
ใครกันเนี่ยโคเรียนแพนด้าค่ะเขาบอกว่าจะฉีกแนวเลย
ร้องเพลงป๊อปกับซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าคามือ
ใครชอบแนวนี้ก็ลองไปหาฟังดูนะคะ
เขาบอกว่าน่ารักโดนใจเด็กแนวแน่นอนนะจ๊ะ
ใครเป็นใครกันบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
จะมีโอกาสได้เห็นหน้าค่าตาศิลปินสี่คนนี้มา

ปกติจะเป็นเพลงรักสบายใช่ไหม

เก๋ไปอีกแบบนะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ